หมัดทะยานฟ้า หมัดเดียวครับมี มูลค่า เกือบหนึ่งแสนบาทเลยนะพี่นะ โอ้โหวันนี้เฮี้ยนจริงๆนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเข้มข้นเลยครับผลงานการ อืม ล็อกถล่มเลยครับ ครับ
ของคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับส่วนคู่ต่อไปว่ากันว่าต่อยกันที่นี่แต่คนที่อยู่หน้าปากซอยก็ได้ยินนะครับเพราะว่าหนักเหลือเกินเป็นศึกยักษ์ชนยักษ์นะครับมุมแดง
ดีกว่าแต่ว่าต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์เดี๋ยวดูครับจะมีผลหรือเปล่า
ติดตามวิทยา ฝ่ายแดง จอมโหดศอกอีโต้ เดินหน้ารับ
ศอกสับแหลกเขาคือขุนศึกอพิมลศรี ดวลเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน มวยบูพลังแรด บุกตะลุยเสียบเข่าเขาคือ ยอดขุนพลพอเมืองเพชร ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับ

ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ครั้ง ชนะ หกสิบ ครั้ง

เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ครั้งชนะ

พิฆาตศึกอบุญช่วยยกที่สอง

พี่ชัย ทำไมน้ำเงินมันใหญ่ใหญ่ เออ ครับ น้ำเงินได้เปรียบรูป ร่างช่วงชกครับแต่กระดูกมวยเป็นรองครับ อ้าวก็มีดีคนละอย่างอะสิ
แม้ว่าชื่อชั้นการผ่านมวยดีกว่าก็จริงนะครับ

น่าจะหล่อกว่านะ ครับ
ฝ่ายแดงนี่ขุนศึก ชื่อเก่าก็ชื่อ เออ
กรตอวีรชัยหรือเอกบางไทร ครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับยอดให้กับขุนศึกนะครับ

มหาลัยราชพัฒน์ สมเจ้า

เดี๋ยวดูครับการบริกรรมคาถาของใครจะเหนียวแน่นหนึบกว่ากันครับไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้
ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมครับ
อาวุธหนักแรงทั้งคู่นะครับต้นๆนี่ห้ามกระพริบตาเลยครับอาจจะมีนับมีน็อกได้
แม่มุมแดงไฟล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มไว้สวยสดงดงามเลยนะครับกับ เอาติดตามยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมนี่เป็นคู่เวทีมวยสะเทือนเลยนะให้คะแนนมีสามคนมีสิงห์ชัยจุลวงศ์ธนดลอยู่เบิกแล้วก็ชนทีอุสมานี
แดงก็คือขุนศึกอพิมลศรีอายุ สิบเก้า จากอุดรธานีน้ำเงินยอดขุนพลพอเมืองเพชรอายุ สิบแปด อุบลราชธานี
นี่มวยใหญ่มวยยักษ์นะ ที่ให้กับแฟนทางบ้านได้ดูกันกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

แล้วว่าเมื่อสักครู่นี้นะ เขาเรียกว่าแท็กซี่ถูกหวย รวยเละเลย โอ้โห
สี่สิบปีกับการเป็นโปรโมเตอร์ให้ท่านรองนี่โอ้โหบอกว่าชอบจ้าวันทรงชัยมาเมื่อไหร่ชอบเหลือเกิน
อัดฉีดเข้าไปครับเต็มๆเลยนะครับเมื่อสักครู่จูมงพรสุรินทร์หนึ่ง แสนบาท รับไปอ่า หนึ่ง

บวกกับค่าตัวนี้นิ่มเลย
แล้ววันนี้คู่นี้นะมวยใหญ่มวยยักษ์นะวันนี้ประธานเอกปังใส่ไหมพร้อมลูกชายนำทีมมาเลยคุณแทม
คุณแทมเสกคาถาว่าคาถาเลยนะ ในฐานะที่เป็นมวยรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ย
ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบอาจจะตัวเล็กหน่อยเพื่อความเหมาะสมของมวยคู่นี้ต่อกันสองปอนด์

อาวุธหนักแบบนี้ครับนับน็อกนี่เห็นเลยนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมบอกแม่ มวย ใหญ่ครับ อ้าว

เปหมอรอทำงานได้กับมวยคู่นี้อีกแล้วนะ

ที่มันพลิกล็อกชนะใครไป
เปี้ยงเปี้ยงโดนนับแล้วมาน็อกเขาเลย
ขุนศึก ขุนศึกอพิมลศรี นับทีหลังดัง

ใครจะเชื่อนะวันนั้นมันต่อยกันบอกทุกคนบอกโอ้ยมันจะไปสู้อะไรสิงห์สุริยา อ๋อแต่มันพลิกมาชนะได้ ใช่
คุณอาเซียนี่นี่คุณอาเซียถังเบียร์ดีๆเกี่ยวล่างเสียงโอ้โหล้มแต่ละทีนี่ชัดเจนมากนะเสียง
ลมถึงปากซอยได้ยินชัดเจนเลย ปลายยกที่หนึ่งอนุญาตให้ดูชั้นดูเชิงพอสมควรนะครับ อืม
มวยใหญ่ก็อย่างนี้แหละนี่ต้องเอาไว้ต่อสู้กับต่างชาติแล้วนะเวลาเนี้ย
วยไทยของเราตอนนี้บูมไปทั่วโลกแล้วมวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
ซึ่งเมื่อ สามสี่สิบ ปีก่อนโปรโมเตอร์ทรงชัยนำมวยไทยไปเผยแพร่ยังต่างชาติ

ในช่วงนั้นหลายคนบอกโอ้มวยไทยมรดกโลกมวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
หลายคนหัวเราะเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ทั่วโลกละนิยมมวยไทยหมดแล้ว
เกี่ยวล่างสองลูกสวยงามครับขุนศึก หมดยกที่หนึ่ง
มวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรกครับโอ้โหนี่ครับ
โปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ และคุณกรรมนาถครับ
แล้วก็มีบังจูปอสมานครับนั่งชมมวยครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ครับตอนนี้รองคู่เอกของเราเนี่ยก็ผ่านมายกแรกครับ
ฝ่ายแดงขุนศึกอพิมลศรีครับ พบกับ ยอด ขุนพลพอเมืองเพชรหนักไหมหนักไหม หนักนะ
หนักเนาะ โอ้โห ครับ ทั้งทั้งคู่ดีเป็นมวยรุ่นใหญ่เวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ
หนักหนักแรงแรงทั้งนั้นเลยครับ ครับ ครับอ้าวนี่ว่าหนักแล้วนะ เดี๋ยวคู่เอกหนักกว่า
ชิงเข็มขัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ด้วย มีแชมป์ให้เป็นรางวัลเป็นเดิมพันด้วยครับ
อ้าวต้องติดตามนะครับบนเวทีก่อน
ยกที่สองแดงขุนศึกอพิมลศรีครับมวยของพลตำรวจตรีอัครเดช
พิมลศรีผู้บริหารคิสแอมนะครับ
ต้องเปิดเกมแล้วครับยอดขุนพล มานิ่งมารอไม่ได้
จับแล้ว คืน ตัด ล่าง ยกแรกนี่เกี่ยวล้มไปสองทีนะ คืนน่ะ คืน นี่โอ้โหนะ
มีแฟนตะโกนมาแล้วมันได้คะแนนไหม อันนี้ต้อง เออ ทดไว้ก่อนทดไว้ทดไว้

น้ำเงินอันตรายเนาะออกหมัดน่ากลัวเอาสัญญาณมาแล้ว

กาดสูงสูงครับขุนศึก มีแข้งซ้ายหน้าแล้วมีหมัดขวา
โอ้บวกกันอันตรายด้วย ใช้ความใหญ่เบียดบทให้เป็นประโยชน์แล้วครับ
นี่ยอดขุนพล อายุเท่าๆกันด้วยนะครับ
๑๙น้ำเงิน๑๘ปีเดียวเองมีแข้งซ้ายแข้งขวาสลับเกี่ยวล่าง
ได้ลูกนี้มาช่วยเยอะเลย ครั้งที่สี่แล้ว ครั้งที่สาม
มวยใหญ่ล้มแต่ละทีนี่โอ้โหลุกลำบากเลยนะ
มันก้นหนักไงมันจะหนักก้นเอาอะ
แข้งซ้าย ตีนซ้ายออกแน่นเลยครับตีนี้
แม่มันจะต้านความใหญ่ได้หรือเปล่าเท่านั้นเองขุนศึก
ดอกนี่สะเทือนเหมือนกันนะไอ้เจ้าขุนศึกนะ

โอ้โห ทิ้งทั้งหัวไหล่อีกแล้ว

แม่เกมอย่างนี้สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
น้ำหนักสองปอนด์นี่จะมีผลหรือเปล่า พอเมืองเพชรในช่วงหลังสดขึ้นมาโอ้โหตีนซ้าย มันต้องมีแน่นอน แข้งซ้าย
หน้าเตะ อันตรายมาก
มีหมัดขวานานๆเสริมสลับ
ขุนศึกต้องต้องชวนแรกแล้วครับตอนนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ขยับขยับเจอซ้ายหน้าอีกแล้ว
ขยับเข้าไปเพราะตัวเองขวาด้วยแล้วโดนเข้าไปเดินเข้าไป

นี่ยอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม่ตาละ แข้งตาละ แข้ง เกี่ยวแล้วคืน ยังไงนี่ ไงมาได้ลูกนี้
ล้มไปด้วยกันทั้งคู่อีกนะ แม่ตัวเองเดินแบบขวาเข้าไปนะครับกัดขวาน้ำเงิน

ชกไปชกมาคุณอธิวัฒน์เลยกลายเป็นคู่มวยที่เข้มข้นอีกคู่หนึ่งเลยนะ

แม่รุ่นน้องนี่แต่ว่าน่ารักเหลือเกินออกอาวุธนะ
ผู้การอัคเดชดูอยู่หน้าจอตอนนี้สะดุ้งไปด้วยเลย

ไม่ใช่ผู้การสะดุ้งอย่างเดียวคุณเอกก็สะดุ้งเลยนะ
สะดุ้งด้วยสะดุ้งสองคนเลยตอนนี้
ชนะรับไปค่าตัวเต็มเต็ม
ติดเข้าหาเดินเข้าหาซ้ายคอยยับยอดขุนพล

รุ่นพี่นะแข้งขวาเตะจับคืนด้วยหมัดคืนด้วยแข้ง
นี่นี่ไง ได้จังหวะเนี่ย
แดงรอจังหวะนี้อยู่นะขุนศึกเนี่ย รอ จิ้มหมัดขวา นี่ เจอหมัด ขวาหมัดนี้

โอ้โหตีนซ้ายมาคืน

ของทางด้านยอดขุนพล รองคู่เอกของเราแล้วครับผ่านไปแล้วครับสองยก
มาครับต่อยหมัดซ้ายขวาหัวแข้งซ้ายติดท่อนแขน โอ้โหยอดยอดขุนพลเกี่ยวขาได้ครับต่อยหมัดครับ
น้ำเงินแม่ดูไปดูมาชักไม่ธรรมดาซะแล้วนะครับ
เดชฤทธิ์พี่ชายของฤทธิ์เทวดาก็เจอมาแล้วครับ

หนักหน่วงรุนแรงทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้เห็นชั้นเห็นเชิงสองยกแล้ว
น้ำเงินตีนซ้ายแน่นอนไว้ใจได้ด้วยนะครับ
โอ้โดนแล้วทำท่าจะซึมเหมือนกันนะแดง
ต้องออกอาวุธเน้นเลยนะครับขุนศึกเสียช่วงเสียน้ำหนักเลย
แม่มันดูแล้ว นี่มา ถึง ได้เก่านิดนึง น้ำเงินมันสดมันใหญ่เหลือเกิน
ตรงนี้แล้วนี่ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคสำหรับทางด้านขุนศึกหรือเปล่า
เจาะยางพยายามโต้คืนนะครับยอดขุนพล
ขุนศึก งัดหมัด แล้วแทงด้วยซ้าย ขุนศึกก็เน้นด้วยเนี่ยตอนเนี้ย ใครดีใครอยู่เลยพี่ป่าเอ้ย
ไม่ปะทะไม่ปะทะแลกหมัดแลกหมัดเอาละต่างฝ่ายต่างแลก
ใครดีใครอยู่แล้วเนี่ย นับน็อกแตกทุกๆวินาทีกระพริบตาไม่ได้เลยนะครับ
อันตราย อะ อาวุธที่ออกกันแต่ละอย่างนี่ดูพยายามงัดศอกเลยนะยอดขุนพล โอ้ตีน ขวา
เปี้ยงมาซ้ายแข้งนี้เตะได้เต็มๆนะลำตัว

ยึกยัก ยึกยักยังรอกันอยู่หมัดหมัดหนึ่งสองไม่ออกไม่ออกเจอแข้งซ้าย
ถ้าวันนี้ถ้าน้ำเงินออกตีนซ้ายไม่ได้นี่ยุ่งเหมือนกันนะ
แดงเดินเข้าไปขวานี่ผ่านตลอดเลยนะครับ
ถ้าตีนซ้ายน้ำเงินไม่ทำงานเนี่ยเสียจังหวะนิดนึงเดินต่อเสียบใน
ล็อกแม่ตัวเล็กจับตัวใหญ่จับบน
ทีมงานยอดขุนพลสั่งเบียดแล้วนะแข้งซ้ายเตะ
ขุนศึกตั้งรับคอยรอ
นี่รุ่นน้องก็จริงนะมาถึงตรงนี้แล้ว
กลัวที่ไหนล่ะ โอ้โหมุดเข้าไปเจอแข้งขวาวืดซ้าย ดู หลุด

แม่ภาษา มวยที่เก่า ประสบการณ์กว่านี่ออกไม่ออก
ออกความเพื่อไม่ได้แล้วขุนศึกออกแล้วต้อง เนื้อต้องเน้นแล้ว ยัง
อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นเกมที่น่าจะมองแล้วไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่ของง่ายแข้ง
ซ้ายเตะนะ หลอก แข้งซ้าย เตะ ไม่ติดบังติดลำตัว ตีนซ้ายสวยเลยโอ้ ตีนซ้าย เบิ้ลเออติดลำตัว

มีศอกตีนซ้ายคืนมาสวยเลย
แต่ว่ามันออกอาวุธแต่ละอย่างแต่ละทีนี่หนักแรงเหลือเกินนะยอดขุนพล

เดินไม่ได้เกรงกลัวเลยนะครับ
โอ้นี่กะเน้นแล้วเนี่ยเน้นด้วย
เน้นแล้วใครดีใครอยู่เลยอะ

อะไรก็เกิดขึ้นได้เปหมอเปหมอรอรอ
ทั้งคู่เลยหัวจิตหัวใจทั้งคู่

ใครพลาดก็หล่นใครพลาดก็หล่น ดู
อันตรายอันตรายวินาทีที่ตื่นเต้นจริงครับคุณผู้ชมกับมวยใหญ่มวยยักษ์

สาม รุ่นน้องขยับขู่รุ่นพี่
ขยับขุนศึกว่าไงขุนศึกออกไม่ออก
ยังรอจังหวะ เจาะตีนขวานี่แหมวืดไปนิดนึง
เปี้ยงครับงัดศอกวงใน

กรรมการว่ากันใหม่กลางเวทีในช่วงปลายยกที่๓ใกล้จบ

โอ้โหน้ำเงินนี่เน้นเลยต่อยซ้ายต่อยขวา
มาสูตรครับ หนึ่งสอง หมดยกที่สาม
ขุนศึกต่อยหมัดซ้ายขวาครับ

ครับ หาดูยากนะครับศอกกลับแบบนี้

ยอดขุนพลนี่ท้าแรกกันนะครับ
ส่วนหมัดแรกเลยครับไม่เกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่เลยครับ

องคู่ที่ผ่านมายกสี่เขา ว่ายังไง ยกสี่ครับ
วันนี้จะอาถรรพยก๔หรือเปล่าติดต้องติดตามครับ

แล้วคู่นี้กำลังจะสตาร์ทยกที่ยกสี่นะครับ
เดี๋ยวดูอาถรรพ์จะเกิดหรือเปล่า
ปลายยกที่สามนี่แดงโต้จังหวะได้เนื้อๆเลยนะครับ
ด้วยประสบการณ์ครับคุมแล้วโต้คุมแล้วโต้
ยกสี่เดี๋ยวดูครับยอดขุนพลน้ำเงินนี่เปิดเกมยังไง
บังแล้วโต้ครับแดงต้องระวังหมัดด้วยขุนศึก อพิมลศรีชื่อ เสียง
การผ่านมวยนี่จะเป็นเป็นรองนะ แต่ว่าสู้ได้สู้ได้ดีพอสมควรนะไม่น่าเกลียดเลยนะ
น่ารักเลยออกอาวุธน่ารักด้วยแดงสู้ในหรือเปล่า
ตรงนี้มีแต่ความน่ารักทั้งนั้นยอดมวยไทยรัฐไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชม
พี่ปากก็น่ารัก น่ารักทุกคนเลยนะ
ขุนศึกต้องระวังนะเพราะตัวเองนั้นโดนหมัดบ่อย
นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เอาเถิดเทิงเลยนะขุนศึก เจอแข้งซ้ายหน้า
เน้นเลยเน้นรอรอแข้งซ้ายหน้านะขุนศึก รอโต้จังหวะสอง
ตอนนี้มันมันดวนกันตีนหน้าไงยกหนึ่งยกสองนี่น้ำเงินออกตีนซ้ายได้ดีเลยตีนหน้า
ยกที่สามแดงออกมาออกตีนซ้ายบ้าง
มวย ใหญ่ๆ มันเป็นไปได้หมดนะนะเข้า จุดโฟกัสอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม่โดนเข้าไปนี่น้ำเงินตีนซ้ายนี่บังไม่อยู่ แล้ว อืม
นี่เรื่องของหมัดมวยหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งเขาก็บอกอยู่แล้ว
พลิกไปพลิกมาเหรอ เหลี่ยมหาเหลี่ยมไปเรื่อยครับ
ยังต้องพยายามต่อนะยอดขุนพล
เป็นมวยขวาทั้งคู่แต่เน้นตีนซ้ายเลยครับวันนี้ตีนซ้ายใครจะนำชัย
ต้องเอาหมัดเอาศอกเข้ามาช่วยแล้วน้ำเงินแต่แดงนี่รอเลยวันนี้
พยายามพยายามเน้นในเน้นใน เอาความใหญ่เอาความใหญ่ให้เป็นประโยชน์อาศัย
แต่แดงนี่อาศัยตีนซ้ายวงนอกนี่ได้เปรียบเลยนะครับยกสามเห็นเลยไป
ยกยกสี่ออกมานี่เน้นตีนซ้าย
มาถึงตรงนี้บอกว่าสบายเบิร์ดทงชัย

นี่ขุนศึก โยกหลอกล่อหลอกแล้วนะ
ยังหาเป้าไม่เจอฮุกด้วยซ้ายแล้วตามด้วยขวา
ท้อเหมือนกันนะไอ้เจ้ายอดขุนพลนะ เออรับเยอะรับเยอะ ทำลายจังหวะเข้าไปอีก โดนมาโดนตีนซ้ายนะหยุดเลยนะ โอ้โห จุกเลยโดนตีน
ซ้ายเข้าไปเยอะเลย มันดวลตีนซ้ายกันแม่หนึ่งสองนี่น้ำเงินออกตีนซ้ายหน้า สะอึกสะอึก
ที่วัดนะ รุ่นน้องนี่ถ้ามาไม่ ว่าไง
ดีมาไม่เต็มถังเต็มสูบเจอรุ่นพี่นี่ผม ว่าก็ลำบาก กันนะ เออ รุ่นพี่ยิ้มเลย
เจอกับมวยรุ่นพี่ต้องมาให้เต็มร้อยมาให้เกินร้อยด้วย เออต้องมาให้เกิน

เนี่ยการผ่านมวยเป็นรอง
ต่อยแล้วนี่ถ้าเร่งต้นๆเร่งแล้วหมด

รุ่นพี่ก็อาศัยประสบการณ์นะโยกไปออกไป

เตะติดมันมองเห็นหมดตอนนี้
ออกตีนซ้ายเบิ้ลสองตีนติดเลยเนี่ย

คู่นี้มันกินกันที่ตีนซ้ายอย่างเดียวเลยนะ

มีศอกกลับ มีศอกกลับมีศอกกลับต้องระวังนะ หมดยกที่สี่ ยอดขุนพล รองผู้เอกของเราวันนี้ครับ
มีศอกกลับต้องระวังนะ
ยอดขุนพลนี่โดนเข้าไปซ้ายนี่กระเด็นตามแข้งเลยครับ ตอนนี้ยอดยอดขุนศึกนี่ โดนเข้าไปเจ็บ
เจ็บแล้วครับ ออกอาวุธแบบหนักๆแรงๆครับ
ตอนนี้ทางด้านขุนศึกนี่

ความลำบากอยู่ที่ยอดขุนพลครับ

ต้องมาติดตามครับ จะทำได้ไม่ได้

มาดูสามนาทีสุดท้ายว่าจะมี

เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ก็คงจะเหลือหมัดกับศอกอะนะ สำหรับน้ำเงินยอดขุนพล พอเมืองเพชรนะครับ
แดงนี่รอโต้แล้วยกที่สี่ตุนเอาไว้เยอะเลย
แม่แต่ว่าออกมาแต่ละหมัดนี่มีเสียวตลอดนะ

หมัดเห็นไหมออกมานี่ท่านต่อเสียวไหม

ขุนศึกประเภทโดนหนักๆไม่ได้ด้วยเกี่ยวล่างคืนไหมคืนซ้าย

รุ่นพี่อย่างขุนศึก
วันนี้แข้งซ้ายหน้านี่ใช้การได้ดีเลยนะครับ
โดนซ้ายเข้าไป สามสี่แข้งน้ำเงินหยุด
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ หลังจากที่แพ้ตลอดแล้วก็หยุดพักไประยะ นึงกลับมาชนะสิงห์สุริยาเท่านั้นอาจจะได้โชว์ฟอร์มว่าดีเลย เออ

ชุดนั้นดาวเยอะเลยนะแพ้น็อกแพ้คะแนนสลับกันเลยหาความมั่นใจไม่ได้ ติดตามกันต่อไปนะ
ซ้ายนี่สะอึกสะอื้นไปเลยนะครับสะทกสะท้านสะเทือนไปเลยใหญ่ๆนี่นะ
วันนี้ตีนซ้ายนำชัยเลยน่ารักมากเลยวันนี้ได้อัดฉีดจากประธานเอกบางไทรด้วยนะน้ำเงิน
มา ชกทุก ครั้งนี่ มีมีตลอดมีตลอดนัก มวยในค่ายนี่นะ เออแดงนะครับขุนศึก มี

ตัวไม่หักแถมยาไปอีกยังเล่นเยอะก็เอาไปหนึ่งแสน
ถ้าเล่นปานกลางก็ไปห้าหมื่นนี่นี่นี่คือมวยในค่ายของอพิมลศรีหรือว่า
อกบางไทรเขาน่ะนะ นั่นแหละครับ คือเรียกว่าฉีดก่อนชก
เอาละ ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายรับเยอะมาก โอ้โห
ตีนซ้ายนี่เชื่อหนมกินได้เลยวันนี้ แต่แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะ
แต่เวลาขุนศึกโดนหมัดนี่แม่แฟนมวยนี่มีเฮนะว่าลูกขุนศึกนั้นโดนหนักๆไม่ค่อยได้เหมือนกัน
สงครามยังไม่เลิกจะประมาทไม่ได้
อืม อย่า เพิ่งไปรีบสรุป นี่แต่ว่าตอนนี้ อ่า

ไม่ผัดเป้านะเข้าลำตัวทุกเม็ดทุกดอกที่ออกของขุนศึก
คู่นี้เป็นรองคู่เอกยกสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวติดตามนะครับคู่ชิงแชมป์ยอดมวยไทยรัฐรุ่นเวลเตอร์เวทนะ
นพกิจกับไข่หวานเล็ก ต่อต่อหลักสองไปหนึ่งแล้วนี่
ไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวดูคู่เอกเขาชิงแชมป์เขาชิงแชมป์นะครับ
จะเพจ๑วิน๑หรือว่าจะเพจ๒ต่อหลัก๒
เป็นไปได้หมด นี่แหละครับความ สนุกสนานกับศึกยอดมวยไทยรัฐสารภาพเลย
อย่าไปต่อเพลินไอ้แฟนมวยหน้าตู้เนี่ยไอ้เจ้ากีสระบุรี

ชกน่ารักด้วยนะครับวันนี้ขุนศึกอพิมลศรีนะครับมุมแดงน้ำเงินยอดขุนพลพอเมืองเพชร
ผู้ชนะครับขุนศึกอพิมลศรีชนะคะแนน
ยอดขุนพลพอเมืองเพชรครับ

สวยสดงดงามครับพักกันสักครู่ครับ